เอ บี เอ บี ครบสามทีมแล้วนะครับแต่ละสายได้สี่ทีมชัดเจนเลยว่ามาเลเซียถึงคิวได้เลือก เขาก็ต้องเลือกไปอยู่ในกลุ่ม B แน่นอน
ว่าในกลุ่มเอดูแล้วจะเป็นทีมเป็นงานที่ยากนะ มีไทยเวียดนามอินโดนีเซียเนี่ยเป็นผมผมก็เลือก
สาย บี ครับพออยู่ในสาย บี ปุ๊บเนี่ยตามภาพที่เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอีกสองทีมที่เหลือเนี่ยก็จะยังมาอยู่ในสาย A ไม่ต้องจับแล้ว

เพื่อโอกาสที่จะเล่นใน

คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูว่ามันจะมันจะคล้าย

งก็คือมนตรีซีเกมที่

สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับคุณเจคุณอามครับ ครับพี่

บ้างครับ คือคือเขาจะจับสลากกันวันที่แปดนะครับสุดสัปดาห์ที่มีการจับสลากกันนะครับ แล้วแล้วแล้วมันมันมัน

Regulation ยังไงนะครับแต่ว่าเขา

นะครับบางบางอันเนี่ยเขาก็บอกว่าคนอื่น
ส่งได้กี่ทีมนะครับส่งส่งส่งได้กี่ประเภทแต่ว่า
ถ้าเขาเป็นเจ้าภาพเขามีสิทธิ์ที่จะส่งได้ครบทุก
ทุกประเภททุกทุกรุ่นนะฮะอย่างเซปักตะก
อะไรพวกนี้นะครับแต่แต่ว่าหลายหลายอันมันก็จะเป็นเป็น
การพบกันหมดนะครับระหว่างกีฬาทีมนะครับแต่ว่า
ยกยกเว้นอันเดียวเท่านั้นเองที่ที่เราไม่ยอมแล้วก็ต้อง
มีผู้แทนไปนะครับร่วมเนี่ยก็คือฟุตบอลนะครับ ซึ่งซึ่ง
มันมีทริคหลายหลายอย่างนะครับที่ใครจะอยู่สายไหนยังไงเนี่ย
แล้วก็เขาเขาเราปกติเราจะให้ทูตแต่ฟุตบอล
เนี่ยจะมีผู้แทนของสมาคมฟุตบอลไปไปร่วมด้วย ครับ ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปเดี๋ยวดูสายก่อนนะครับว่า
สุดท้ายเรามีโอกาสหรือเปล่านะถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างที่
เราคิดกันเนี่ยก็คงต้องช่วยเหลือกันต่อไปถูก
ครับ คราวนี้กีฬาชิ้นอื่นนะครับจะมีผล ใช่ฮะใช่
กระทบเหมือนฟุตบอลไหมครับในวันที่แปดเนี่ยครับ มันมัน
มันมันจะมีอยู่สองประเภทนะฮะที่ที่ที่มันจะเป็น
นะครับก็คือว่าพบกันหมด แล้วในในการพบกันหมดบาง
กีฬาเนี่ยก็ต้องมีการจับสลากนะครับเช่นสมสมมุติถ้าพบ
พบพบกันหมดบางประเภทเช่นโปโลน้ำก็บอกว่าเอ่อเอ่อ
จะต้องจับสลากแต่ถ้าเผื่อบางประเภทเขาบอกว่า จัดใคร
เจอใครเนี่ยตาม ranking ของโลกอะไร แบบเนี้ยมันมันมันมันมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยซึ่ง มันจะไม่ เหมือนกันทุกอันนะครับ แต่แต่แต่ถามว่าไอ้เรื่องครับอืมครับ
ความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยก็คือเจ้าภาพเนี่ยเขาก็ต้องชิงความได้เปรียบไว้ ไว้ไว้ก่อนอยู่แล้วเช่น ว่าเขาเขาก็บอกว่าเขามีสิทธิ์จะส่งมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งโดยโดยหลักของพวกซีเกมด้วยกันเองนี่เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะยอมเจ้าภาพ แน่นอนครับ ฮะ
ครับ แต่ว่าแต่ว่าเพียงเพียงเพียงแต่ว่าก็ไม่อยากจะ
หรือหรือว่าไม่ไม่ไม่เกินห้านะแต่ปกติเนี่ยทุกประเทศก็ส่งไม่เกินห้า
เพื่อจะได้แบ่งเหรียญกันนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยคือ
พอมามาเลเซียมาเลเซียบอกไม่ได้ผมต้องส่งครบหมดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นถามแบบนี้ครับคุณชัยพักครับเรื่องของบางชนิดกีฬา
ที่เหมือนกับว่าเป็นการแข่งขันของกีฬาในฤดูหนาว
เป็นเป็นเจ้าอยู่แล้วในภูมิภาคนี้ใครก็สู้เขาไม่ได้หรอก
ว่ามาเลเซียเขาถือว่าเขาเป็นเป็นเบอร์หนึ่ง
เขายังพูดเปรียบเปลยเหมือนกับว่าเขาพวกเขา
ฮอกกี้ด้วย นะครับ ก็คือเขาคิดว่าเขาเขาเขาเขาแน่แหละทีนี้พอเขาจะจัดเนี่ยรัฐมนตรีกีฬาคนนี้เขาไม่เหมือนคนอื่น
ไทยเนี่ยที่ซัปโปโรเนี่ยเราเป็นที่หนึ่งของดิวิชั่นหนึ่งนะมาเลยังอยู่แค่ดิวิชั่นสอง
แบบนี้ก็น่าจะเข้าทางไทยไหมฮะ ไทยเลย แต่เขาก็จัดฮะแต่เขาจัดเฉพาะผู้ชายอย่างเดียวฮะ
แสดงว่าเดี๋ยวอาจจะอาจจะไม่จบหรือเปล่าครับต้องดูวันที่วันที่แปดถูกไหมครับ
แล้วก็ ส่งชื่อกันหมดแล้วด้วยครับ อืมครับ

อ่ายังไงต้องต้องฝากนะครับคุณชัยพักด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของมาตรฐานในกีฬา
จริงแล้วทุกคนยอมรับได้ว่าเจ้าภาพจะเอากีฬาที่ตัวเองถนัดใส่เข้าไป

ครับ ครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ

ของมาตรฐานกีฬาที่เป็นสากล

แต่ตอนนี้มันลามมาถึงกีฬาสากลแล้ว